เขาเข้ามาสั่งเติมน้ำมันเต็มถังครับ พอเติมเต็มถังเสร็จเขาก็ถามว่ามีน้ำมันเครื่องขายไหม มีผมก็บอกว่าไม่มีเขาแล้วเขาถามว่ามีน้ำขายไหมผมถามว่าทำไมเหรอ เขาบอกผมหิว ผมบอกไม่มีอะไรขายเลยพี่ แล้วอยู่ดีเขาก็ใส่เกียร์ออกไปเลยครับ นี่มาละปึ๊บ แม่จะดูเลขมัน พอเติมน้ำมันเราราคาเท่าไหร่ เก้าร้อยห้าสิบอะเอ้ยเก้า

ไปเลยไอ้ที่หายนั่นก็ เราจอดแบบแอบถ่ายทะเบียนไว้เนี่ย วันนี้มันจะทำมันหมุน มันตั้งใจ ไปเลยเอาไป อะ อะไป

ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว

ไม่เป็นไรตอนนี้เราสกัดเบื้องต้นแล้ว หนูก็สงสารหลานหนูแหมนะวันนี้ วัน หารสาม หารสามไป พี่ยัง

ในกระเป๋าต่างเราจะพูดเยอะก็ไม่ได้อีก

ต่อไปอย่างเงียบอย่างเงียบก็รู้ตัวเนี่ย
อีกวันนั้นอ่ะโดนร้อยหนึ่งก็ถามแล้วถาม
พลิกถามไปถามมาไปเลยให้ชิคกี้พายนั่นก็
แล้วจะแบบแพทย์ถ่ายได้ไหม

อ้าวพลิกพลิกมันไปแล้ว

มันก็สงสารหลานหนูแมว

เอาลองชิม ท้องเลย
ผมขออนุญาตปรับปรุงนะครับผมก็จะว่า อ๋อนี่นี่เขียนได้เลยนะ
มันมันเห็นเลยเป็นนะครับว่า
เช็คได้เลย แต่เมื่อกี้เช็คเช็คไม่ได้ ว่าจะเช็คหาเจ้าของ ที่นั่นไม่มี
ดูท่าทางเขาตั้งใจไม่ให้ใช่ไหม
ใช่ครับเขาบิดเบือนหรือว่าเดินทางข่าว
ขายไหม มีน้ำขายไหมฉันต้องจ่ายตังค์
ออกแล้ว

โรงพยาบาลโรงพยาบาล
บังคับให้ จับเอาไว้ จับ เออ
พนักงานหยิบมายังไม่ทันพูดอะไรเลย
ก็ขับรถหนีไปเลย แล้วปรากฏว่าโทรศัพท์นั้นก็ใช้ไม่ได้ โทรศัพท์ ครับ
นานยังครับเหตุการณ์นี้ ปีที่แล้วครับ เอ่อน่าจะปีที่แล้วนะครับ เอ่อ
นี้ก็ ตอนนี้ก็เยอะหน่อย เก้าร้อยสี่สิบ
แล้วครั้งนี้เราจะมีมาตรการป้องกันยังไงต่อไปครับ
ก็อาจจะต้อง ขยับกล้อง กล้อง วงจรปิดให้มันต่ำลง
แล้วก็สามารถจะเห็นเบอร์รถด้วยครับ วันนี้ก็จากการไปดูก็
มองเห็นเบอร์รถไม่ไม่ไม่ชัดเจนก็คงต้องปรับปรุง